ท่านผู้ชมครับไปดูเหตุพ่อทะเลาะกับลูกชายนะครับ
แล้วก็ใช้ปืนยิงลูกจนบาดเจ็บนะฮะ
คือตอนหลังเนี่ยมาเคลียร์กันว่าเป็นความเข้าใจผิด
เป็นเรื่องราวที่เคลียร์กันแล้วนะครับ
เกิดจากความเข้าใจผิดของคนในครอบครัว

เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงเย็นเมื่อวานนี้
ในท้องที่ของสพบางกรวยจังหวัดนนทบุรีนะครับ

มีคนถูกยิงบาดเจ็บอยู่ในบ้านที่ถนนบางกรวยไซน้อย
เป็นบ้านเดี่ยวสามชั้นเนื้อที่ประมาณหนึ่งไร่นะครับ
หน้าบ้านเปิดเป็นอู่ซ่อมรถนะครับ
ประตูรั้วหน้าบ้านถูกใส่กุญแจล็อกเอาไว้
เจ้าหน้าที่ตอนไปถึงต้องปีนรั้วเข้าไปนะครับ
ใช้อุปกรณ์งัดประตูบ้านที่ล็อกอยู่

ที่เขาแจ้งว่าเขาถูกยิงอยู่ในบ้านนะครับ
เขาซ่อนตัวอยู่ในห้องน้ำบนชั้นสองนะฮะ
พบว่าถูกยิงด้วยปืนเข้าที่ขาซ้ายกระสุนฝังใน
เจ้าหน้าที่ก็เลยรีบนำตัวส่งโรงพยาบาล
เพราะว่าตอนที่ไปถึงเนี่ยเสียเลือดมาก
คนเจ็บชื่อนายพีรวัตรที่ประสานอายุยี่สิบสามปีนะครับ
เป็นลูกชายของเจ้าของบ้าน
นายพิรวัตรบอกว่าตอนเกิดเหตุกำลังนั่งเล่นคอมพิวเตอร์
อยู่บนห้องนอนบนชั้นสองของบ้านแล้วอยู่อยู่ไฟฟ้ามันดับ
ก็เลยเดินลงมาที่ชั้นล่างก็เห็นพ่อ
พ่อชื่อนายปียบุตรอายุสี่สิบเจ็ด พ่อเนี่ยมาที่บ้านกับเพื่อนผู้ชายคนหนึ่ง
พ่อถือปืนลูกซองยาวมาด้วยพอพ่อเห็นตัวเองเนี่ยนะ
ใช้ปืนยิงใส่เลยหนึ่งนัดแต่ไม่โดนนะ
แล้วพ่อก็ไล่ยิงใส่อีกนัดหนึ่งคราวนี้โดนที่ขาซ้าย
นายพิรวัตรบอกว่าก็เลยรีบวิ่งหนีขึ้นมาบนห้องน้ำชั้นสอง
แล้วโทรหาแม่ให้แม่มาช่วยบอกว่าถูกพ่อยิงนะครับ
ก่อนที่เจ้าหน้าที่จะมาถึงนะฮะแต่ว่าตอนนั้น
พ่อของนายพิรวัตรก็คือนายปิยบุตรไม่อยู่แล้ว
แล้วก็ยังล็อกบ้านไว้ด้วยก็เลยต้องงัดบ้านเข้าไปช่วยเหลือนำตัวส่งโรงพยาบาล
สาเหตุเบื้องต้นนายพิรวัตรบอกว่า ตัวเองกับพ่อเคยมีปากเสียงกันหลายครั้งนะครับ
ไม่คุยกันมาปีกว่าแล้วปกติพ่อไม่ค่อยกลับบ้านนะ
คือถ้าพ่อมาบ้านก็จะต่างคนต่างอยู่ไม่ยุ่งเกี่ยวกัน
ประตูรั้วบ้านที่ล็อกนั้นคาดว่าหลังก่อเหตุตอนที่พ่อหนีไปนะครับ
พ่ออาจจะคิดว่า ตัวเองเนี่ยตายแล้วก็เลยปิดล็อกประตูรั้วบ้านเอาไว้แล้วก็หลบหนีไป
ซึ่งทีมข่าวไทยรัฐทีวีไปตรวจสอบจุดเกิดเหตุนะครับ
ไปดูบ้านหลังนี้ว่าเป็นยังไงบ้างก็ยังปิดล็อกกุญแจอยู่นะครับ
เจ้าหน้าที่ต้องปีนเข้าไปเมื่อวานนี้ไม่มีใครอยู่ในบ้านเพราะว่าลูกชายเขาก็ไปโรงพยาบาล
ประตูหน้าบ้านถูกกั้นไว้ด้วยสก๊อตเทปของตำรวจ
เพื่อนบ้าน เป็นร้านคาแคร์ล้างรถอยู่ติดกันบอกว่าเมื่อวานนี้ ตอนที่กำลังเปิดร้านทำงานตามปกติ
สักพักลูกน้องที่ร้านซึ่งนอนพักอยู่มาบอกว่าได้ยินเสียงคล้ายปืนดังสองนัด
แล้วก็มีรถตำรวจกับกู้ภัยมาที่บ้านหลังนี้ ก็มาทราบตอนหลังนี่แหละว่าเกิดเหตุพ่อยิงลูก
ซึ่งปกติแล้วบ้านหลังนี้จะอยู่กันหลายคนแต่ไม่แน่ใจว่ามีเท่าไหร่นะครับ
ซึ่งเพื่อนบ้านบอกว่ารู้จักกับลุงแล้วก็ป้าเจ้าของบ้านหลังนี้ดีก็ถือว่าเป็นเพื่อนบ้านที่อัธยาศัยดี
ส่วนตัวของคนยิงนะครับที่เป็นพ่อของคนเจ็บ เพื่อนบ้านก็รู้จักแล้วก็เคยพูดคุยกัน
ดูจากภายนอกก็เป็นคนใจเย็นอารมณ์ดียังไม่เชื่อเลยว่าจะก่อเหตุพ่อยิงลูกไม่รู้เหมือนกันว่ามีปมจากอะไร
เพราะก่อนหน้านี้ลูกชายที่ถูกยิงซึ่งเป็นลูกชายคนเล็กเคยทะเลาะกับพี่ชายถึงขั้นเลือดตกยางออกมาแล้ว
พี่ชายก็เลยย้ายออกจากบ้านหลังนี้ไปครั้งนี้มามีปัญหากับพ่ออีกซึ่งเพื่อนบ้านเขาบอกว่าเขาก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดการยิงกันได้ยังไง
โดยส่วนตัวผมนะครับท่านไม่ ไม่คิดว่าน่าจะเป็นคนแบบนี้ด้วยซ้ำไป
แต่ว่าเนื่องจากสภาวะครอบครัวท่านหรือว่าเหตุการณ์อะไรแล้วแต่
ท่านก็ไม่เคยเล่าให้หมดเปลือกแต่ว่าโดยเปลือกนอกที่เราเห็นแล้วนะ
ไม่ใช่บุคคลอย่างนี้แน่คือปัญหาในบ้านเนี่ยเราเราไม่รู้แน่ว่าเขามีอะไร
แต่ว่าก่อนหน้านี้ ตัวพี่น้องเนี่ยเขามีทะเลาะเบาะแว้งกันไหม
เราเคยได้ยินเพราะว่าตัวพี่ชายมาเล่าให้ฟังว่าถึงขั้นลงไม้ลงมือกันอย่างนี้ดีกว่า
นะครับขั้นลงไม้ลงมือกันแล้วก็พี่ชายก็ต้องไม่อยากจะให้พ่อแม่เดือดร้อนใจ
ก็เป็นพี่ชายคนโตก็ต้องย้ายออกจากบ้านไป
ส่วนเรื่องคดีความนะครับพันตำรวจโทบัญชารัตนกันทา
เป็นสารวัตรสอบสวนสพบังกรวยที่นนทบุรีบอกว่า
มีญาติของนายพีรวัตรคนเจ็บมาให้การกับตำรวจในเบื้องต้นนะครับ
บอกว่าเหตุการณ์พ่อยิงลูกที่เกิดขึ้นเนี่ยมันมาจากความเข้าใจผิด
ความไม่เข้าใจกันระหว่างคนในครอบครัว
ซึ่งผู้ที่เป็นพ่อที่เป็นคนยิงก็ไม่ได้มีเจตนานะครับ
ตอนนี้ตำรวจกำลังประสานให้นายปิยบุตรมาให้ปากคำอยู่นะครับ

ก็ถือว่าเป็นคดีอาญานะที่จะต้องดำเนินคดีไปตามกฎหมายนะครับ
แม้ว่าจะเป็นเหตุการณ์ระหว่างพ่อกับลูกที่ยิงกันนะครับ
ค่ะโอ้โหพ่อลูกแท้เนอะ